คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำอาชีพขายอะไหล่รถออนไลน์นะคะ
เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่บ้านนี้โจรขึ้นบ่อยมาก
แล้วบ้านเขาก็โดนโจรขึ้นตอนนั้นแม่อยู่บ้านคนเดียวด้วยโจรขึ้น
ขึ้นว่าเซ็งแล้วของหายว่าเซ็งแล้วไปแจ้งความเซ็งยิ่งกว่าค่ะ
เพราะตำรวจบอกว่า สงสัยต้องย้ายบ้านหนีโจรแล้วล่ะ
ตำรวจพูดเองเหรอ ตำรวจลองย้ายโรงพักดูไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเออมันยังไงคือเธอบอกว่าเซ็งยิ่งกว่าก็เรื่องนี้แหละค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากูเด้อันนี้ชื่อเฟซบุ๊คเขานะ
โพสต์ข้อความบอกว่าถูกโจรขึ้นบ้านในหมู่บ้านพฤกษาสิบสามที่คลองสามจังหวัดปฐุมธานี
หมู่บ้านนี้เนี่ยเจอโจรขึ้นบ้านประจำจับตัวก็ไม่ได้สักที
ไปแจ้งความก็โดนตำรวจเหน็บกลับมาบอกว่ามีทางเดียวเท่านั้นแหละ
ที่มันจะดีขึ้นคือย้ายบ้านหนีซะ
นี่คือนางสาวประพาพันธ์เก่งเขตวิทย์นะคะเป็นเจ้าของโพสต์
เธอบอกว่าเธอเนี่ยทำอาชีพขายอะไหล่รถออนไลน์
ทีนี้วันเกิดเหตุคือวันจันทร์ที่ผ่านมาประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
เธอออกไปส่งของแล้วแม่ก็อยู่บ้านคนเดียว
แล้วมันเป็นจังหวะที่แม่ออกไปคุยกับเพื่อนบ้านใกล้ค่ะ
มีคนร้ายเจาะฝ้าปีนลงมาแล้วก็ขโมยไอแพดไปหนึ่งเครื่อง
ขโมยกระจกแต่งรถยนต์รวมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็หลบหนีไป
ไปฟังนางสิริเพลอุดมศรีแม่ของนางสาวประพาพันธ์เล่าเหตุการณ์กันหน่อย
ก็เลยไปคุยกับป้าหน้าบ้านคุยกัน
คุยกันสองคนก็ได้คุยกันไปก็มองมองขึ้นมาเป็นห้องมองปกติเนี่ยโจรมันเปิดไฟ
โจรมันเปิดไฟอืมแล้วก็แล้วก็เอ๊ะทำไมทำไมลูกไม่อยู่
มันยังไงเนี่ยก็เลยย่องไม่กลัวก็กลัวนะ
เราอะย่องย่องย่องย่องอุ้ยทำยังไงดีวะกูก็เลยแบบแบบย่องคือตัดสิน
ใจกดสวิตช์ไฟเพื่อจะให้จะดู

มีทั้งรอยตีนมีทั้งรอยมือเออก็เลยโทรหาลูกว่า
เพราะว่าต้องบอกว่าก็เจอซึ่งหน้าเหมือนกัน
แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่หลังจากนี้อีกค่ะเพราะว่านางสาวประภาพันธ์พอคุณแม่โทรมาบอกขโมยขึ้นบ้านใช่ไหม
เลยไปแจ้งความที่ตำรวจโรงพักคลองหลวงแจ้งความเสร็จปุ๊บ
คือมันก็จะไปที่ห้องแจ้งความใช่ไหมคะแจ้งความเสร็จปุ๊บก็ลงมาที่ห้องสืบ
ปรากฏว่ามีตำรวจนายนึงค่ะพูดออกมาบอกว่ามีทางเดียวเท่านั้นแหละย้ายบ้านหนีโจรไปเลย
เพราะว่าหมู่บ้านนี้โจรขึ้นบ้านบ่อยแจ้งความกี่ทีไม่เคยจับโจรได้เลย
โอ้โหแล้วมาเจอตำรวจบอกแบบนี้เสียความรู้สึกมาก
แทนที่ตำรวจจะบอกให้ย้ายบ้านหนีโจรลองจับโจรให้ได้ดูก่อนเนาะ